เอามาดูเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนนะคะ

มีรถเก๋งคันหนึ่งขับตามมาประกบ

ลดกระจกลงยิงลูกแก้ว

เพราะดีมากเลยที่ช่วงนั้นพันรยา

เช่นนั้นแล้วเขาบอกภรรยาได้รับบาดเจ็บแน่

เขาชี้ให้ตำรวจดูนะคะ
สำหรับคนขับรถบรรทุกคันนี้
ชื่อวนายสถาพรเปรียจันทึก

ที่รถเก๋งยิงใส่รถเขา

ชี้ร่องรอยความเสียหายที่กระจกฝั่ง

หลังถูกรถเก๋งสีขาวตามประกบ

และหลังจากนั้นคนขับรถเก๋งค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนเลี่ยงเมืองชนบุรีค่ะ
เข้ากรุงเทพในอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ซึ่งคนขับรถบรรทุกเล่าว่า
ขับรถบรรทุกสิบแปดล้อมาจากท่าเรือแหลมชะบัง

เร่งเครื่องแซงขึ้นมา
แล้วคนขับก็เปิดกระจกลงยิงหนังสติ๊ก
มาใส่รถของเขาจนได้รับความเสียหาย
เขาเล่าว่าเคราะห์ดีมาก
ช่วงเกิดเหตุพันรยาไปนอนเล่นอยู่เบาะด้านหลังเลย
ไม่ได้รับบาดเจ็บทั้งที่ปกติจะนั่งข้างเขาตลอดนะคะ
ตอนนี้แปลกใจมากทำไมถึงถูกยิงที่กระจก
ที่ไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครมาก่อนเลยบนท้องถนนค่ะ
เขาชะลอครับ ชะลอเขาทำไงพี่ เขายิงเขายิงผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะยิงเข้ามาไงผมที่เข้าใจว่ายางรถรถพ่วงคู่ข้างอะมันระเบิด ผมก็มองกระจกข้างซ้าย อ่า
แล้วเขาลูกกระจกขึ้นพอดีไง แล้วอันนี้มันก็ถึงตัวผมพอดีเลย ครับมีอะไรจะฝากถึงคนที่ก่อเหตุไหม ผมอยากให้เขามาคุยกับผมให้รู้เรื่องเลยครับว่าผมทำอะไรผิดกับเขา แต่เราก็ขับมาอยู่ดีๆ ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรกัน ครับ ไม่มีใครครับผมคุยกับ
ตามตูดผมมา อย่างนี้อันตรายไหมฮะอันตรายนะ โอ้อันตรายเลยครับเพราะว่า ถ้าเราทำอะไรผิดต่อกันแล้วก็มาคุยกันเลยครับ อยากฝากอะไรถึงเจ้าที่ตำรวจไหมครับ ให้ติดตามผมหน่อยครับ
เขาไปแจ้งความไว้แล้วนะคะซึ่งตำรวจสพเมืองชนบุรีบอกว่า
เดี๋ยวขอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

คนขับรถเก๋งมาดำเนินคดีต่อไป

เขาบอกว่าเขาอยากรู้จริงว่าไปมีเรื่องกันตอนไหน
คือไม่ได้มีเหตุผลอะไรอยู่ดีก็ก่อเหตุนะ